คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามข่าวประเด็นที่ไฮโซสาวที่ชื่อว่าเชอรี่เนี่ย
ถูกฆาตกรรมโหดถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮามากเลยนะ
เพราะว่าเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้หญิงอย่างเรานะคะคุณผู้ชม ใช่ อันตราย
ซึ่งชื่อแล้วก็นามสกุลของคุณเชอรี่เนี่ย
ถูกโยงใยมาถึงดารานุ่มวิกหมอชิดอย่างแบงค์อาทิตย์
ที่มีนามสกุลเหมือนกัน
งานนี้หนุ่มแบงค์เองออกมายอมรับนะคะว่าเป็นญาติกันจริงแหละ
แล้วก็รู้สึกช็อกกับเหตุการณ์นี้มาก
แต่ยังพูดอะไรเกี่ยวกับคดีไม่ได้ค่ะ
ก็ช็อกนิดนึงช็อกนิดนึงช็อกครับ
ได้โทรถามทางญาติทางคุณแม่คน
ก็ขอทราบเรื่องราวว่าเป็นยังไงแต่ว่ายังยังไม่ขอยังไม่พูดดีกว่า

เพราะถ้าพูดอะไรมากเกินไปอาจจะเป็นแบบ

สังคมเดี๋ยวนี้มันคนมันจิตใจโหดเยี่ยมเหลือเกิน

อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องถามก็คือสันจมูกหนุ่มแบงค์
ดูดีส่องดีมันเปลี่ยนไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พุ่งแรงทะแยงตาพี่นักข่าวสุดเลย
ซึ่งสรุปว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไปแก้จมูกมาจริง

แต่จะเป็นเพราะอะไรนั้นไปฟังกันค่ะ
แก้มาครับเพราะว่าเบี้ยวหักเลยอะ เล่นบาส ก็เหมือนเหมือนโดนบาสปาดหน้าเต็มๆนะครับหักเมื่อเดือน เดือนสองเดือนที่แล้วอะ เดือนครึ่งเดือนครึ่งมากกว่า อ๋อเหรอ นานยังคะเล่นตอนนั้น เอาเหรอ ไม่ได้ไปอัพหน้าให้มันหล่อแค่อุบัติเหตุใช่ไหมคะ ใช่ครับผม เฮ้ยแต่เอาจ

ถ้าเกิดว่าดั้งเบี้ยวดั้งหักเกิดจากอุบัติเหตุแบบนี้มัน
แก้แก้แล้วก็ดูว่าเหมือนว่าจะหล่อขึ้น
แต่ต้องรอให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้
หนุ่มหล่อประจำวิกหมอชิดอยู่แล้วนะคะ

ว่าแบบไปทำตามโงเห้งหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า

ทำอะไรแล้วถ้าทำมันสวยขึ้นดูดีขึ้นได้งานขึ้นอันนี้ก็เชิดใส่นะจ๊ะ
นักข่าวอย่างเราเนี่ยทำแล้วทำอีกจนไม่มีที่จะเติมในหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาจจะเสียงเดียวงบไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ
คุณคะไปต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่า